ก็รอคอยวันนี้มานานแสนนาน

ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามีการดูแลอย่างดี

ก็ดูแลทั้งเรื่องระยะห่างแล้วก็

ในพื้นที่ที่มันแบบว่าเสี่ยงต่อการแบบแพร่เชื้อโรคนะครับ
มีการดูแลอย่างเคร่งครัดครับ

หกเดือนมั้งครับห้าหกเดือนเจ็ดเดือน
ก็เฮ็ดตาสองชั้นมากับกับ
เอาแกนจมูกเก่าออกแล้วก็เอาไขมันใส่หลายครับ

แต่ว่าถ้าคุณหมอโหงวเฮ้งเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดจั่งซี้

แต่ว่าผมว่ามันอยู่ที่คนครับสำหรับผมตอนนี้ผมบ่ได้บ่ได้อยากเฮ็ดอิหยังเพิ่ม
นอกจากการลดความอ้วนแล้วก็ลดหุ่นให้มันดีครับ

แต่ว่าผมก็สิรู้ตัวอยู่ว่าผมคิดอิหยังอยู่

แม่นบ่ค่ะ อ๋อโมเมนต์โมเมนต์ครับเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ โดยส่วนตัวกับพี่ก๊อตโอ้ผมเคารพเหมือนเป็นคู่ครับ ค่ะ
การเลยครับอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยครับจริงๆบ่ได้มีอิหยัง
ครับ ผมถ้าผมเข้าไปยุ่งกับคอมเมนต์ที่
แบบผมบ่ได้รู้สึกว่าเป็นผมผมก็จะรู้สึกว่าผมไปเล่นกับ
กับเพิ่นมันสิกลายเป็นลามถึงตัวผมและพี่ก๊อตไปเองนำอะครับ
ก็เลยพยายามนิ่งดีกว่าครับ
แล้วก็ให้ให้ทั้งเรากับ
เป็นศิลปินของน้องๆลำไยนะครับเนสกาแฟน้องอาร์มแล้วก็น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
เป็นหนังประกอบของภาพยนตร์เรื่องฮักเถิดเทิงครับ
สีเขาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้รอบสื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มิเจรัชโยธินครับ